หนึ่งเรื่องราวที่ก็สร้างความฮือหาไม่แพ้หมวกกันน็อกก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
หลายคนที่เข้าไปถูไถมือถือก็จะเห็นแล้วแหละว่า
คนในโลกโซเชียลเขาแชร์กันเยอะมาก
ก็คือปรากฏการณ์น้ำสองสีคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าห้าสิบปีเนี่ย
พ่อแม่พี่น้องชาวนครพนมเขาบอกไม่เคยเห็นเลยนะ
ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายกันใหญ่เลย
เนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนเนี่ย

เพราะเราจะเห็นแบบว่าทะเลที่มีน้ำตื้นน้ำลึก
มันก็จะมีสีแม่น้ำที่มันชัดเจนแตกต่างกันไป
แต่นี่นะคะคือแม่น้ำที่จังหวัดนครพนม
โอ้โหสร้างความฮือหาให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวกันมากมาย
เห็นชัดเลยว่าที่นี่คือนครพนมแน่
เพราะว่ามีพญาสตนฆราใช่แหละ
ริมแม่น้ำโขงเลย ถูกต้อง
ที่บอกว่าเป็นแม่น้ำสองสีเนี่ยนะคะ
ก็คือสีดึงมันจะออกฟ้าฟ้าคำคราม
อีกสีหนึ่งมันจะเป็นสีแบบขุ่นหน่อย

จะเกิดหาดทรายตามแนวริมฝั่งแม่น้ำโขง

ก็สร้างความสนอกสนใจให้กับประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่
เขาไม่เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้

อ้าวมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง

ทีมข่าวของเราไปถามข้อมูลจากคุณอาทิตย์พนาศูนย์ค่ะ
ซึ่งเป็นประธานชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจังหวัดนครพนม
ท่านบอกว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบห้าสิบ

ไม่เคยมีลักษณะแบบนี้อย่างชัดเจนขนาดนี้มาก่อน

แล้วก็ยังเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าอาจจะเกิดภัยแรงขาดน้ำถึงขั้นวิกฤตได้

เนื่องจากว่าระดับน้ำโขงเนี่ยที่เป็นสีฟ้าครามคล้ายกับน้ำทะเลเนี่ยมีปริมาณต่ำ
จนทำให้น้ำนิ่งมันไม่ไหลแล้วไง

ก็เลยเกิดการตกตะกอนใส

บวกกับการทำปฏิกิริยาระหว่างหินสาย

ก็เลยทำให้มองเห็นพื้นที่น้ำตรงนี้เป็นสีฟ้าครามนั่นเอง

แล้วอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่าบางคนนึกว่าเป็นภาคใต้หรือเปล่าเป็นทะเลหรือเปล่า

มันมีความเหมือนกันมากก็เลยมีภาพเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูระหว่าง
สีของน้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมตอนนี้

กับสีของน้ำทะเลที่เกาะกูดจังหวัดตราด

เทียบกันเลยขวามือเนี่ยเป็นนครพนม

แทบจะไม่ต่างกันเลยนะคะ

เป็นความสวยงามตามธรรมชาติ

แต่ถึงจะมีความสวยงามยังไงก็แล้วแต่นะ
นักอนุรักษ์เขาก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเกิดจากปริมาณที่มันลดต่ำลงถึงขั้นวิกฤตนี่แหละ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอุ๊ยสวยงามตื่นเต้นตื่นตา
ต้องย้อนกลับมาดูด้วยว่าธรรมชาติเป็นแบบนี้มันกำลังจะบอกอะไรเราไหม
ในฐานะที่เราเนี่ยใช้ทรัพยากรน้ำนะ
ได้ดื่มได้กินได้ใช้เนี่ยก็ต้องเตรียมพร้อมกันเอาไว้ด้วย
ถ้าหากว่าเป็นคนที่ อุปโภคบริโภคอย่างเดียวก็ช่วยกันประหยัด
คนที่เป็นการเกษตรเนี่ยก็สำรองน้ำเอาไว้ใช้
สำหรับพืชผลการเกษตรด้วย เขาบอกว่าวิกฤตการณ์ทางแบบธรรมชาติอะ
มันจะบอกอะไรบางอย่างนะว่าตอนนี้สภาพแวดล้อมหรือว่าอะไรต่างมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ยังไงก็ช่วยกันแล้วกันเนาะคนละไม้คนละมือแต่ว่าเรานำเสนอกันไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ไม่ใช่แค่นครพนมนะคะที่แม่น้ำโขงเปลี่ยนสี อุบล
บนราชธานีก็เปลี่ยนสีเหมือนกันเลย
แล้วคุณตาเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดสิบเจ็ดปีที่เขาเกิดมาเขาไม่เคยเห็นนะว่าแม่น้ำโขงเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าแบบนี้
โอ้โหเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงดอนปากแม่น้ำมูลที่อำเภอโขงเจียม
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะโขงสีปูนมูลสีครามสีมันจะแบบเป็นสองสีชัดเจนสวยงามมาก ค่ะ ฝากเตือนกันแบบนี้